มาดูต่อกันที่พระเอกใหม่ป้ายแดงกันดีกว่านะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะหนุ่มตรงกฤษกรนั่นเองค่ะ
ดูเหมือนงานจะรุ่งแต่เขาบอกเลยนะคะเรื่องดวงเนี่ยก็ยังเชื่ออยู่เหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะได้รับมาเป็นลูกรักคนใหม่
ได้รับการดันการสนับสนุนนะคะให้เป็นพระเอกแต่ก็นั่นแหละค่ะ
เหมือนงานจะดีแต่ปีนี้ไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าปีกุลปีนี้ชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วงานนี้เจ้าตัวจะตั้งรับยังไงรวมไปถึงหล่อขนาดนี้ถามกี่ที
ก็ยังไม่มีแฟนเพราะอะไรไปฟังตรงพูดตรงเลยค่ะ
คือไม่ได้เชื่อถึงขั้นขนาดนั้นแต่ผมว่ามันขึ้นกับการใช้ชีวิตมากกว่า
เราอย่าไปใช้ชีวิตประมาทแค่นั้นพอก็มีครับมีทำบุญไหว้พระครับ
ตอนนี้สิ่งที่กลัวคือกลัวฝุ่นที่อยู่กรุงเทพมากกว่าครับ

ไม่ป่วยครับคือโสดเหมือนเดิมครับพี่ก็จะมายิงคำถามยังตอนนี้ยังโสดไหมคะโสดสิครับ

โสดดีฮะก็ ทำไงได้ครับคนหล่อก็ไม่มีใครมาจีบไงฮะตีไงฮะผู้หญิงสงสัยผู้หญิงไม่ชอบคนตี

จะทำยังไงได้คนมันหล่อ ผู้หญิงไม่ชอบคนติด
ผู้หญิงยังชอบคนตีอยู่แบบนี้ก็เทสของคนหลายคนนะเออนะจ๊ะ
ก็จะรอติดตามน้องผลงานของน้องตรงๆกันต่อไปแล้วกันนะคะคุณ